ยังอยู่ที่เรื่องของผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของพายุโนอึนนะคะ
ตอนนี้หลายพื้นที่ค่ะที่ก่อนหน้านี้นะคะ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาศุกร์เสาร์อาทิตย์บอกว่าน้ำท่วม
หลายพื้นที่ตอนนี้สภาพดีขึ้นแล้วนะคะน้ำเริ่มลดลง

ตรวจสอบที่บุรีรำกันหน่อยนะคะตอนนี้ค่ะ
น้ำเอ่อล้นอ่างเก็บน้ำแคนดง
และมวลน้ำจากพื้นที่สูงในอำเภอใกล้เคียงค่ะ
ลาเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนร้านค้าหมู่บ้านต่างนะคะ
ในเขตเทศบาลตำบลแคนดง
รวมถึงถนนสายหลักถนนในหมู่บ้านอีกหลายสาย
สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน สี่ร้อย หลังคาเรือน
รวมถึงคนที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะ
ล่าสุดปริมาณน้ำคลี่คลายลดลง
ในระดับที่ใกล้เข้าสู่ภาวะปกติ
ชาวบ้านค่ะก็เร่งกันทำความสะอาด

ก็ต้องออกมาช่วยชาวบ้านทำความสะอาดนะคะ
รวมถึงการสำรวจความเสียหาย
ขณะที่นางสำรวยโพธิขำและนางนางเสริมราชบอกว่า
น้ำมาเร็วเก็บของไม่ทันเลย
นี่คือพื้นที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรำนะคะ
บอกน้ำมาเร็วเก็บของไม่ทัน

อยากให้ทางราชการเข้ามาช่วยเยียวยา

ซ้ำซากค่ะพื้นที่นี้บอกว่าเกิดขึ้นทุกปี

จากบุรีรำไปต่อที่เพชรบูรณ์นะฮะ
ที่เฟซบุ๊คของหน่วยกู้ภัยสว่าง

ได้โพสต์รูปภาพทะเบียนรถ
ของขายน้ำท่วมมันลน

ประกาศตามหาเจ้าของทะเบียนรถนะฮะนี่เลยครับ
ของคนที่เป็นเจ้าของเต็มไปหมดเลย
โดยนายสิริชัยพิริยโพไข่
นะฮะหัวหน้าหน่วยกู้ภัยสว่างบึงสามพันธรรมสถาน
ก็บอกว่าโอ้โหคืนวันที่สิบแปดที่ผ่านมานะครับ

โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอบึงสามพันธุ์ส่งผลให้น้ำท่วมถนน

พอวิ่งไปมันจะเกิดเป็นเขาเรียกว่าคลื่นน้ำกระแทกกัน
แทกแผ่นป้ายทะเบียนอันไหนน็อตมันหลวมหน่อยมันก็หลุดมันก็คลายออกไป
ป้ายหลุดเต็มไปหมดจมอยู่กับน้ำ
คนขับบางทีก็ไม่รู้นะกว่าจะไปถึงปลายทางก็ไม่รู้ว่าไปจมไปหายตรงไหน
สุดท้ายกู้ภัยเขาเก็บมาอะใครทะเบียนหายติดต่อไปยังเท่เพชรบูรณ์นะฮะ
กู้ภัยสว่างบึงสามพันธรรมสถานเขาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คไปดูว่า
เป็นทะเบียนของคุณหรือเปล่าแล้วก็ติดต่อไปขอคืนซะนะฮะ
ที่เพชรบูรณ์ใช่ไหมแต่ว่าทะเบียนที่ดิฉันเห็นเนี่ย หลายจังหวัด
ศรีสะเกดอุทัยธานีจะไปเอาคืนยังไง

ติดต่อเข้าไปแล้วกันทางเฟซบุ๊กนะคะส่วนที่สุรินทร์ค่ะ
แต่ว่าในพื้นที่ของสุรินยังไม่มีรายงานความเสียหายนะคะ
แต่ฝนตกหนักช่วงนี้มองด้านดีค่ะ
เป็นผลดีต่อเกษตรกรเพราะสุรินประสบปัญหาภัยแรงทิ้งช่วง
ฝนทิ้งช่วงสามเดือนแล้วกลับมามีฝนเขาดีใจกันใหญ่นะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่และชาวบ้านพื้นที่ใกล้เคียง
อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วอำเภอรัตนบุรี
เอาเบ็ดมาเอาตะข่ายมาเอาแหมาไปจับปลาที่อ่างเก็บน้ำกันอย่างสนุกสนานค่ะ
เขาบอกเป็นโอกาสงามเลยมันมีปลาเยอะ
ไปประกอบอาหารก็ได้เอาไปขายก็ได้ค่ะ
โอ้ดีจังเลยเนอะนะฮะ
ไปโคราชกันหน่อยอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาครับ
แน่นอนฝนตกน้ำฝนก็ไหลไปท่วมถนนบริเวณทาง ข้างทางรถไฟนะครับ
น้ำส่วนหนึ่งก็ไหลไปท่วมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพลสงคราม
นะทำให้อุปกรณ์การแพทย์ นะแล้วก็เอกสารทางราชการเนี่ยได้รับความเสียหาย
นะชาวบ้านต้องระดมกำลังช่วยกันขนสิ่งของหนีน้ำกันไปครับเอาไว้บนชั้นสองของตึก
แล้วงดให้บริการทางการแพทย์เป็นการชั่วคราวก็ดูสิฮะน้ำท่วมอย่างเงี้ยมันเข้าไปไม่ได้
ข้าวของเสียหายลอยตุ๊แป่งตุ๊แป่งอย่างเงี้นะนะชาวบ้านบอกว่าสาเหตุที่น้ำมันขังเพราะอะไร
ก็มีการก่อสร้างรถไฟทางคู่ไง
พอมีการก่อสร้างวางท่อระบายน้ำมันสูง
น้ำมันสูงไอ้คันที่มันมีการก่อสร้างทางรถไฟ
มันก็กั้นทางน้ำค่ะไปขวางทางน้ำระบายน้ำไม่ทัน
ทำยังไงทีนี้มันก็ไหลย้อนกลับมาสิ
ท่วมถนนเอ่ยท่วมบ้านประชาชนท่วมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ย
ถ้าเกิดว่าหลังจากการสร้างรถไฟทางคู่เสร็จแล้ว
เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้นะน้ำมันท่วมติดต่อมาสองปีแล้วนะ
ชาวบ้านเคยแจ้งการรถไฟไปแล้วแต่ยังไม่มีการแก้ไข
อยากจะฝากบอกผ่านทางไทยรัฐทีวีอีกทีหนึ่ง
ไปดูหน่อยว่าคุณก่อสร้างไปขวางทางน้ำจุดไหนบ้าง
แล้วน้ำมันท่วมเนี่ยชาวบ้านเขาต้องการให้ไปช่วยหน่อย
อาฝนฝนเนี่ยมากับโนอึน
มลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าระยะทางยาวกว่า สอง กิโลเมตร ได้รับความเสียหาย เนี่ยมันเข้ามาแบบนี้ ค่ะ
ใช่และสถานที่นี้มันก็เป็นโรงแรมเป็นร้านอาหารต่าง
ได้รับความเสียหายเนี่ยนะคะคลื่นมันซัดผนังคอนกรีต
กระสอบทรายพังไปหมดต้นสนต้นมะพร้าวหักโค้น
และซัดเข้าบังกะโลร้านอาหารบ้านพักตากอากาศค่ะ
ตอนนี้บ่อน้ำจืดบางจุด น้ำเค็มมันเข้ามา
ใช้การไม่ได้แล้วนะคะนายชาวตรีเหล่าปิยสกุลเจ้าของ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาก่อนภาพเมื่อสักครู่นี้
ชายฝั่งถึงขั้นซุดเนี่ยซุดลงไปแบบนี้เลย คุณวัชรินไปภูเก็ตมา
ใช่ ลักษณะแบบนี้เลยแล้วก็คลื่นลมแรงมากนะคะ เจอไหมคะแบบนี้
ตามแนวชายหาดเนี่ยมีการปักทงแดงเตือนเลยนะคะ
โดยเฉพาะหาดกรรมลาที่ฉันไปพักห้ามลงเล่นน้ำแล้วก็คลื่นสูงสักประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะคะ
ทางการเตือนอะไรท่านก็ต้องรับฟัง